ส่วนอันนี้เรื่องนี้ค่ะขอทานชาวจีน
คุณผู้ชมต้องไปดูหน่อยคุณกันจอมพลังเนี่ย
เขาก็เดินหน้าเรื่องนี้แบบเต็มที่เหมือนกัน
เมื่อวานนี้นะเขาไปได้ตัวขอทานคนล่าสุดมาด้วย
ลองดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปหน่อยค่ะ
แกบอกว่าเพราะว่าต้องไม่อยากขอเงินกับเพื่อน

จะบอกว่าที่ต่างประเทศต่างประเทศมา

เพราะว่าสภาพแบบนี้มาจากการเป็นทหาร
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ค่ะแล้วก็เสื้อสีแดงเมื่อกี้ที่เขาทำหน้าที่เป็นล่ามเนี่ย
จริงเขาเป็นพนักงานร้านอาหารนะแล้วก็คอยช่วยแปลภาษาให้
ทีนี้เข้าไปพูดคุยกับผู้ชายเสื้อลายสก๊อตคนนี้
เขาชื่อนายหวังอายุสามสิบสามปีค่ะ
นั่งขอทานอยู่ตรงแถวศรีลม
แล้วพอเท่าที่ถามเท่าที่คุยเนี่ยนะ

เขาเป็นคนจีนนะตั้งใจจะมาเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยว

ตังค์หมดไงคุณแล้วทีนี้ทำยังไงอะทำไมไม่ไปยืมเพื่อน
คือเขาไปขอยืมเพื่อนแล้วแต่ว่าเพื่อนเขาแนะนำให้ ครับ

เพราะเขาบอกเขามีเพื่อนคนไทยสิบคนนะจริงก็เพื่อนคนไทยก็เลี้ยงข้าวแหละ
แต่แนะนำให้เขามาขอทานเพื่อจะหาเงินซื้อตัวกลับเมืองจีน
ใช่แล้วดูหน้าสิคือลักษณะคล้ายกันกับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
เหมือนกับโดนน้ำกรดหรือโดนไฟลวกนี่แหละนะคะ

คุณผู้ชมพอค้นตัวดูเจอตังค์อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบอะ
แล้วก็เจอมือถือเครื่องหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปสอนอบางรักษ์
แล้วพอเขาพยายามหาเจ้าหน้าที่พยายามหาข้อมูลปรากฏว่าตอนเปิดมือถือดูด้านหลัง
เดี๋ยวดูภาพตอนที่อยู่ที่สอนอเนี่ยนะคะ
มีเบอร์โทรศัพท์แปะอยู่หลังมือถือ

ตรงอะไรนะตรงอะไรนะ
อยู่ตรงเคส ค่ะ กรอบตรงเคสเนี่ย

เขาก็เอาเท้าคีบมือถือแล้วก็เครื่องลงพื้น
เหมือนกับจะทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าผมเป็นทหารเก่า

แล้วก็ให้ข้อมูลที่แบบแปลก
แล้วก็เราได้ข้อมูลมาเราต้องไปถามว่า
ที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัฐนะคะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี

สภาพร่างกายของ คนที่มาเนี่ยนะครับ

ไม่ทราบว่าร่องรอยนี้เกิดขึ้นจากอะไร
เมื่อกี้นี้ดูก็ตรวจสอบก็บอกว่าเหมือนเป็น
แก๊งพวกที่ที่เป็นเป็นเว็บพนัน นะครับ
เบอร์โทรนะครับก็เดี๋ยวคงขยายผลต่อ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณกันจอมพลังก็บอกว่า
มันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มขอทานจีนนะ
เพราะว่าทุกรายมีความพิการ

บางคนใส่ชุดนักเรียนชุดนักศึกษาแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนโดนจับปั๊บก็จะมีคนอ้างตัวเป็นล่าม
เป็นผู้หญิงไทยแล้วมีสามีเป็นชาวจีน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูค่ะว่าทั้งหมดนี้
มันคือการมันคือขบวนการหรืออะไรมันจะเป็นเรื่องบังเอิญ
ใช่เหรอคุณกันจอมพลังเขาไม่เชื่อนะคะ
ตอนนี้จับกลุ่มขอทานชาวจีนมาได้
ถ้าเกิดว่ารวมในหวังรายล่าสุดด้วยก็รวมเป็นเจ็ดคนแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วคิดดูสิรายได้วันละหมื่นรวมแล้วรายได้ก็สองล้านกว่าแล้วอะค่ะ
นักข่าวนะถามคุณหมอผิวหนังเหมือนกันคุณหมอวัชพลธนมิตรามณี
ก็ถามเรื่องผิวหนังแบบนี้มันโดนไฟลวกหรือว่าโดนน้ำกรดหรือยังไง
คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าถูกน้ำกรดมากกว่าถูกไฟไหม้
และนี่น่าจะเกิดขึ้นมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแล้ว
แล้วลักษณะคนที่ทำเนี่ยนะถ้าเกิดว่าสาดน้ำกรดเนี่ยนะ
เขาจะมีความเชี่ยวชาญประมาณนึงเลยนะคุณ
เพราะเวลาที่เขาสาดเขาสาดไม่ให้โดนจุดสำคัญ
อย่างพวกตาจมูกปากแบบนี้ค่ะ

มันเกิดจากคนที่ทำขึ้น
คนนั้นก็จะมีความชำนาญเหมือนกัน

จะสาวลึกได้ไปถึงไหนไปถึงใครนะฮะ